ไปดูเหตุเพลิงไหม้กันหน่อยเป็นเพลิงไหม้ใหญ่เหมือนกันคุณผู้ชม
ตลาดกิมเฮงกลางเมืองโคราชซึ่งอยู่ห่างจากอนุสวรีย่าโม
สักประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเป็นตลาดที่เวลาคนไปไหว้ย่าโมเนี่ย
จะแวะไปซื้อของที่นี่ดูสิฮะไหม้วอดแบบนี้เลยนะฮะ
สภาพเพลิงลุกไหม้อย่างหนักนะฮะตลาดแม่กิมเฮงซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครราชศรีมาหรือว่าโคราชนะครับห่างจากอนุสาวรีย์เท้า
สุรนารีประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ซึ่งมีแผงร้านค้าอยู่นับร้อยร้านนะครับ
โดยลุกไหม้อย่างรุนแรงลุกลามเป็นวงกว้างทีเดียว
ใช้เวลากว่าชั่วโมงครึ่งจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ก็ส่งผลให้ตลาดนั้นถูกเพลิงไหม้เสียหายวอดทั้งหมดนะครับ

เมืองต้นก็ทราบว่าต้นเพลิงนั้นอยู่ที่ร้านจำหน่ายดอกไม้

สาเหตุเกิดจากหม้อแปลงไฟของตลาดระเบิด
แล้วก็เพลิงนั้นก็ลุกลามร้านดอกไม้
แล้วก็ลามไปยังร้านอื่น
เพราะว่าร้านดอกไม้จะมีโฟมอยู่ก็ลุกไหม้นะฮะทำให้ค่อนข้างจะเร็วมาก
ส่วนความเสียหายเบื้องต้นก็อยู่ระหว่างการสอบสวนซึ่งในร้านก็มีข้าวของทุกร้าน
มีเพลิงลุกไหม้รถพ่วงสิบแปดล้อซึ่งบรรทุกแผ่นยางดิบมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเพชรเกษมฝั่งขาล่องพัทธลุงหัดใหญ่ทองที่หมู่หนึ่ง
ตะบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุงนะครับ
ต้องใช้รถดับเพลิงถึงสี่คันเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิง
ก็สักประมาณสามสิบนาทีเพลิงก็สงบลงไปนะครับ
โดยยางพาราที่บรรทุกมาทั้งหมดสิบห้าตันถูกเพลิงไหม้รวมทั้งรถพ่วง
ตัวพ่วงหัวแม่เสียหายไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดที่รถบรรทุกคันนี้
บรรทุกยางพาราแผ่นดิบรวมสามสิบสองตันจากสุราช
จะไปส่งในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขรานะฮะ
แล้วก็เกิดเป็นประกายไฟที่ล้อแล้วก็ลุกลามเสียหายไปเกือบหมดแบบนี้แหละครับ